ตกขนาดนี้จะดับความร้อนของความฮอตของสาวมินพิชยาได้หรือเปล่า
โอ้โหเขาไปถ่ายแบบมาคุณผู้ชมขึ้นปกต้องบอกว่าแหวกอก
โอ้โหเซ็กซี่มากไปดูกันเองเลยค่ะ
อันนี้ท่าแรกเบาๆไปก่อนแล้วกันนะคะเป็นน้ำจิ้ม
เทียบเป็นเมนูอาหารสักจานเขาเทียบมาให้อย่างนี้เลยนะ
ต้องบอกว่าอาหารจานนี้ถึงรสชาติจะไม่เผ็ดซีดแต่ว่าครบเครื่องถึงใจค่ะ
สำหรับนางเอกสาวมินพิชยาก็หอบเอาความน่ารักเซ็กซี่
สดใสสไตล์มินมาถ่ายแฟชั่นต้อนรับซัมเมอร์บนเรือยอช
ให้กับนิตยสารหัวนอกเล่มดังอย่างโอเคค่ะ
ก็ท้าสายลมแสงแดดแล้วก็ผืนน้ำทะเลสวยกันไป

ก็เป็นหน้าหนึ่งมาลัยไทยรัฐ ภาพนี้ อ๋อใช่ไหม
เขาบอกว่าเป็นเซตแฟชั่นรับลมร้อนที่ดูจะมิดชิดไปนิดนึงนะ
สำหรับนางเอกคนอื่นที่เห็นมาก่อนหน้านี้มันเยอะกว่านี้ไง
แต่ก็สวยและให้พอให้หนุ่มได้กระชุ่มกระชวยหัวใจกันนะคะ
แต่ว่าคอลัมน์ดังประจำวันอาทิตย์ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐของเราค่ะ

ไม่อย่างนั้นก็คงไม่ได้กลุ่มหัวใจหนุ่มรุ่นน้อง

อย่างไฮโซบอสได้อยู่หมัดอย่างแน่นอน ชนิดที่เรียกได้ว่าฝ่ายชายเนี่ยขยันเหลือเกิน ส่งดอกไม้ตะกร้าเบอร์เริ่มเทิมนะคะมาเซอร์ไพรส์ถึงหน้าบ้านเมื่อ